คุณผู้ชมครับชาวเน็ตเขาไปเจอพฤติกรรมของพระรูปหนึ่งนะครับ
เป็นลักษณะออกแนวแฟชั่นเดินแบบเลยนะฮะ
เขาก็เลยอะเดี๋ยวดูคลิปนี้ก่อนดีกว่า
โอ้โหจีวอน
ปลิวเลยคุณนัทพงศ์ ที่ตัดสินใจให้ดูคลิปก่อน
เพราะว่าอยากจะให้คุณวราพรกับคุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้

ก็คือหมุนรอบตัวครบรอบอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าคลิปนี้นะฮะก็มาเดินบนสาราวัดครับ
คือมันจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นลักษณะของการโพสต์ท่าอีกนั่นเอง
เป็นการกรีดนิ้วจับแว่นตากันแดด
แล้วก็เป็นการยักไหล่สายไปสายมา

จากการตรวจสอบเพราะว่าท่านเป็นพระอยู่ที่
วัดแห่งหนึ่งที่พุนพินสุราธานีครับ
ล่าสุดทีมข่าวไปที่วัดไปเจอกับพระนพดลจักกะธรรมโมนะครับ
ท่านเป็นเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอพุนพิน
แล้วก็เป็นพระพี่เลี้ยงอยู่ที่วัดนี้ด้วย
ท่านให้ข้อมูลบอกว่าพระในคลิปเนี่ยเป็นพระลูกวัดจริงชื่อพระกบ
ท่านเพิ่งบวชเป็นพรรษาแรกนะครับ
หลังจากที่ท่านเห็นคลิปก็เรียกมาสอบถาม
แล้วก็อบรมสั่งสอนในเบื้องต้นไปแล้ว
แล้วทีมข่าวก็ยังได้พูดคุยกับพระกบด้วยนะฮะนะครับ
ขณะที่ท่านกำลังจัดงานบำเพ็ญกุศลศพ
ให้กับญาติโยมที่อยู่ในวัดนั่นแหละ
ท่านก็ยอมรับว่าทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ
แล้วก็ไม่คิดว่าคลิปนี้มันจะเผยแพร่ไปเร็วขนาดนี้ครับ
อืมนี่แหละค่ะ
ท่านไหนที่คิดจะทำก็ต้องทราบว่าทำไม่ได้นะคะ
กรณีแบบนี้ถือว่าไม่สำรวม

ท่านไปลงติ๊กต๊อกเหรอคะ นะฮะก็